ถึงละครเรื่องมาตาลดา
นึกถึงเป็นหนึ่งกับมาตาลดาขึ้นมา
หรือว่าเต้ยเจรินพรของเรานี่แหละคุณผู้ชมค่ะ

ฮิตกันทั้งบ้านทั้งเมืองใช่
เต้ยเนี่ยเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐนะคะว่าดีใจมากเลย
กระแสละครเรื่องนี้มันดีเกินคาด
เพราะว่าทีมงานโดยเฉพาะผู้จัดละครพี่จ๋ายศินีเนาะ
เขาตั้งใจมากทุกฉากทุกซีนคือมีการไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญหมด
ใส่ใจทุกรายละเอียดขนาดนี้เลยนะคะ
ส่วนทางด้านพี่ชายชาตยโดมที่รับบทเป็นพ่อเกรส
คุณพ่อของเต้ย ใช่ คุณพ่อสาวสอง
ค่ะเขามีอาชีพเป็นนางโชว์เนอะเล่นได้ดีมากคือแบบ
ฉากน้ำตาไหลคืออยากจะน้ำตาไหลตามเขาอะพี่แจ๊ค ใช่ค่ะตอนที่เต้ยเข้าฉากซึ้งๆด้วยก็ถึงกับกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่เหมือนกันนะเต้ยบอกนะ เกรดละมุนอะ
ตอนแรกที่เธอรับมาเล่นเนี่ยก็ยังกลัวว่าแฟนจะงงกับคาแรคเตอร์ของนางเอกมาตาลดาหรือเปล่า
เพราะว่ามาตรดาเนี่ยพูดถึงเขาก็เป็นผู้หญิงโลกสวยเป็นผู้หญิงพลังบวกเหลือล้นอะไรอย่างนี้
มันจะมีคนแบบนี้อยู่จริงเหรออะไรอย่างนี้แต่เต้ยเขาเชื่อว่าคนอย่างมาตาลดานี่แหละมันมีอยู่จริง
และเต้ยเองก็อินสุดๆกับบทบาทละครเรื่องนี้ลองไปฟังเสียงมาตาลดาหน่อยค่ะ
ต้องไปเรียนแบบจริงเข้าห้องไปดูการผ่า

ปรึกษานักจิตวิทยาของเรื่องครอบครัวจริง

ความเป็นคนการมีความสุขให้ได้ง่ายไม่ซับซ้อน

คือเต้ยรู้สึกว่าเต้ยดีใจมากที่ได้อยู่ในงานนี้ค่ะ
ก็เหมาะกับเต้ยนะเพราะเขาเป็นแบบผู้หญิงพลังบวก
มีรอยยิ้มที่สดใสใครเห็นใครก็รักไง

หมาต้า หมาต้า ภาษาใต้ไปเลยแบบ